งูอันนี้ชาวบ้านเขาจะไปหาปลาแต่ว่าดันได้งูมาแทนครับ
เอาบุกกันไปที่บริเวณตรงนี้ก่อนนี่คือภาพ
ตกใจอะไร อย่าเพิ่งยังไม่จับงูอันนี้จับกบอันนี้จับกบ
โอ้พี่ครับจับงูก่อนครับ แล้วอย่าไปล้มอะไรอย่างนี้นะในสถานการณ์ที่กำลังจะจับงู ตกใจนึกงูโผล่
พลาดนะคะ ตกใจกันทั้งบางฮะ อะทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้
มาพร้อมกับทีมกู้ชีพอบตสะท้อนอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
มาที่บริเวณตรงนี้ไซส์ดักปลาแล้วคุณดูดิได้อะไรมางูครับ
โอ้โห ตัวเริ่มเลย งู เป็นงูจงอางซะด้วย เดี๋ยวดูดูดูดู ว้าย อุ้ยตัวใหญ่นะ
ชูคอเตรียมล่อเขาให้ เตรียมฉกเลยนะฮะงูจงอางขนาดยักษ์ จ้า
แล้วไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมีอีกตัวด้วยแต่อีกตัวเป็นงูสิง
ที่เหลืออยู่คืองูจงอางความยาวก็หลายเมตรอยู่คุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่มาถึงอ้าวเดี๋ยวดูซิว่าจะจับมันแบบไหน
เพราะยังไงซะก็ต้องเปิดต้องเปิดให้มันออกมาถึงจะจับได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ครับก็ดูแล้วเนี่ยดูจังหวะให้ดีก่อน
ไม่ใช่อยู่สุ่มสี่สุ่มห้าเปิดมาเดี๋ยวมันเลื้อยมาฉก
เดี๋ยวก็ได้รับอันตรายกันไปนะครับ
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสิบสองนาทีคุณผู้ชม

สองนาทีเลยเหรอ ประมาณนั้นนะคนที่เขามีความสามารถ
ปล่อยออกมาแบบนี้คือปล่อยจริงอะแล้วมันก็เลื้อยออกมา นี่ พอพอพอใจเย็น
ใจเย็นหยุดก่อนแล้วก็จับหาง เอาใหม่มาใหม่มาใหม่
แต่พี่คนนี้เขามีความสามารถมีความเชี่ยวชาญฮะ
สามารถหลอกล่อแล้วก็จับมันจนได้นะครับ
แล้ววัดความยาวมันหน่อยสามเมตรครึ่ง

เพื่อให้มันหมดเรี่ยวหมดแรงหน่อย

คือถ้าไปตอนที่มันยังฟิตสู้อยู่แล้วก็
โอ้โหมันลัดมันแบบมั่วตัวเลยนะ
เหมือนสายยางเหมือนกันเนอะใหญ่อะ

แล้วเตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

ตรงนี้ผู้คนเขาก็ใช้ทำมาหากิน

ต้นมงปลูกต้นไม้แล้วก็ดักปงดักปลาใช่ไหมล่ะ

เอาไปปล่อยในพื้นที่ที่ห่างไกลกว่านี้

ในพื้นที่ตำบลสะท้อนอำเภอนาทวี
ว่าตรงนี้อาจจะพบงูจงอาง

มันอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบผสมพันธุ์มาหรือเปล่า

หรือมันเป็นช่วงที่แบบฟักไข่ออกมาแล้ว

เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ